น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรงจริงเหรอ จริงเหรอนะณ วันนี้ ค่ะ เออ
เมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ไฮไลท์อยู่ที่ ท่านไปตัดผมให้ด้วยนะ ทำไมไม่ไว้ใจผม นี่เขาแหวน ไม่ใช่
ซอย ออกมากระตุกข้างหลังนี่ ออกมากระตุกตึงลำปีเนี่ย กลัวอะไรวะ กลัวผมไม่แกล้งอยู่แล้ว เฮ้ยผมก็ดีนะเนี่ยอายุเท่าไหร่ลูกเนี่ยผมกาไว้ข้างหลังที่มาโดโดนะลูก ครับไม่หลอกมันนายก

สิบสองอะผมตั้งสี่ไป ครับ ยังไงก็รอเลยครับ ครับผม ฐานเก่าป่ะ เฮ้ย ประยุทธ์บาร์เบอร์ ดอม
ท่านนายกตัดผมฮะให้นายเข็มเพชรอายุหกสิบหก
ท่านเป็นอดีตพลทหารที่บ้านถูกน้ำท่วมนะครับ
มาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวชุมชนวัดวารินทารามนะครับ
ที่มีบริการตัดผมฟรีด้วยของหน่วยทหาร
ลุงเข็มเพชรเนี่ยเล่าบอกว่ารู้สึกเป็นมงคลในชีวิตเลยนะ
ที่ท่านนายกมาตัดผมให้แล้วก็ไม่อยากให้ผมยาวอีกเลย
อยากเก็บผมทรงนี้ไว้ชั่วชีวิต
โอ้โหพี่เข็มเพชรหวานเจี๊ยบจริง
ท่านนายกก็ไปเดินเยี่ยมให้กำลังใจชาวบ้านในศูนย์พักพิงนะครับ
ท่ามกลางความดีอกดีใจของชาวบ้านนะครับ
ที่นายกในดวงใจมาเยี่ยมถึงที่
นายกในดวงใจมาถึงที่บรรยากาศเป็นยังไงดูบรรยากาศหน่อยครับ
เป็นคำอวยพรที่ดีแต่ฟังแล้วก็แม่ง แม่ง สะดุ้ง สะดุ้งเป็นนายกตลอดไปก็พอไหม เออ ขออะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
จนกว่าท่านจะเสียชีวิต เออเออมันมีความจริง
โกนบอกขับช้าขับช้าเป็น เอฟ ซี นะฮะก็ส่งเสียงกรี๊ดเชียร์ลุงตู่ไป
จากนั้นนะฮะท่านไปเยี่ยมปลอบขวัญชาวบ้านนะครับ
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานีที่หนีน้ำมาพักตามจุดต่างๆ
ก็ครั้งนี้เนี่ยไม่ปรากฏม็อบทางการเมืองมาคอยต่อต้านแต่อย่างใดนะครับ
ต่างจากที่ขอนแก่น ขอนแก่นนะฮะขอนแก่นนายกรัฐมนตรีไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ
เหมือนกันนะครับก็ไปดูจุดสถานีสูบน้ำพลังงานไฟฟ้า
มีการพูดคุยกับประชาชนที่มารอให้กำลังใจ
แล้วบอกให้ประชาชนรักสามัคคีกันเชื่อมั่นในรัฐบาลและทุกอย่างจะดีขึ้น
แล้วท่านก็เดินไปตรวจเยี่ยมนะฮะให้กำลังใจผู้ประสบภัย
ที่วัดเทพนิมิตรวนารามนะครับบ้านพรมนิมิตรในอำเภอเมืองขอนแก่น
ก็จุดนี้ที่ขอนแก่นก็มีกลุ่มที่ออกมาต่อต้านบ้างนะฮะเหมือนกัน
นี่เมื่อกี้พี่บอกทะเบียนรถไปหมดยัง บอกทะเบียน อะไรนะ ไม่ได้บอกเลยในนี้ไม่มี เออไม่มีเหรอ ไม่ได้สิ
ทานฟอร์เมอร์สีส้มคุณผู้ชมทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่
สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แถมให้อีกแถมให้อีกเครื่องบินด้วยค่ะ เครื่องบิน อ่า อ่า โอ้โห
บอกแล้วสะสมไว้ตั้งแต่เนิ่นนะส่วนพี่เบิร์ตก็ขอให้เป็นผู้ประกาศข่าวจนเสียชีวิต
เอาเอา ก็เป็นจะตายอะ